ข่าวต่อไปก็ก็ยังยาบ้าคุณผู้ชม
นครศรีธรรมราช ญาติบอกอยู่ยังไม่เป็นสุขแล้ว
ลูกหลานเสพยาจนหลอนเจ้าหน้าที่มาเอาไปหน่อยเถอะ
เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากญาติของในหนุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นผู้ป่วยจิตเวทและมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดหลายชนิด
จนเกิดอาการหลอนไม่หลับไม่นอนนะครับไม่นอนมาหลายวันแล้วอารวาสทำลายข้าวของในบ้าน
อยู่ที่ตำบลกำแพงเซาอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
จนคนในบ้านต้องหนีตายออกมาน่ะ ญาติ คือบอกอะ
มาอยู่กับฉันก่อนก็ได้ชั่วคราวเดี๋ยวจะถูกทำร้ายไป
เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงนะครับในหนุ่มก็มีท่าทีเริ่มสงบนอนหลับอยู่ในห้องนอน
เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับเลยถ้าอย่างนี้ จากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตามความต้องการของญาตินะครับเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลบอกว่า
หลังจากยาบ้าเนี่ยโอ้โหราคามัน ตอนนี้ จริงๆผมไม่อยากจะบอกราคาเลยนะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากญาติผู้ติดยาต่อเนื่องทุกวันฮะ
ส่วนกรณีในหนุ่มเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะครับเป็นอยู่ก่อนแล้ว
คือญาติบอกต้องการสะท้อนปัญหานี้ถึงรัฐบาลถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน
ให้เร่งหามาตรการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังครับ